ใกล้กรุงเทพมหานครคือที่สมุทรปราการ
ใครชอบกินขนมเส้นหรือขนมจีน

ปกติแล้วถือว่าเป็นอาหารทานง่ายกินอร่อยอยู่แล้ว
แต่ว่าร้านนี้เขามีไอเดียเจ๋ง
ตรงที่ว่ามีวิธีการกินที่จะเพิ่มอรรถรสให้กับคุณผู้ชมกันด้วย

ตามน้องเลิฟคุณระวีการแก้ววิจิตรไปเลยค่ะ

พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ

ก็คือขนมจีนนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
แต่ขนมจีนร้านนี้นะคะมีความไม่ธรรมดาค่ะ
แต่ความไม่ธรรมดานั้นจะเป็นอะไร

นี่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เป็ด

เจ้าของร้านร้านขนมจีนที่บอกว่าไม่ธรรมดาใช่ไหมคะ

ก็ลูกค้าเขาเป็นคนพูดครับ

โอเคค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า
ขนมจีนน้ำวนนั้นจะหน้าตาเป็นยังไง

ก็เป็นเพราะมีเครื่องเคียงเยอะแยะมากมาย
ถูกนำไปจัดวางในพัชนะที่เรียกว่า

ที่คุณผู้ชมเคยเห็นตามท้องตลาดทั่วไป
ก่อนจะนำไปวางบนกล่องใส่แผ่นซีดี

แล้วนำไปวางลงในรางน้ำวน
ที่คุณพี่เป็ดหรือคุณพี่จิรเดช

จนกลายเป็นกระแสโด่งดังในโลกโซเชียล
สะกดให้ทุกคนต้องเดินทางมาลิ้มลองรสชาติ
และสัมผัสบรรยากาศความเพลิดเพลิน
ในการรับประทานขนมจีนน้ำวน

ขนมจีนสไตล์ชาบูนั่นเอง

กว่าจะเกิดไอเดียล้ำเลิศนี้ขึ้นมา
ใช้เวลาคิดไม่เกินสามวัน
แต่สิ่งที่ยากกว่าคือการทดลองแล้วทดลองอีก
กว่าจะได้ระบบน้ำวนอัตโนมัติแบบนี้

มาเพียงแค่สามเดือนกว่าเท่านั้น
กลายเป็นที่รู้จักของบรรดาลูกค้า

เป็นร้านขนมจีนน้ำวนเจ้าแรกของประเทศไทย
อยากจะทำอะไรให้มันแปลกอาหารไทย
ให้มันมีเหมือนต่างประเทศเขามั่ง

แล้วนั่งเฉยสามารถหยิบได้

แล้ว ลูกค้าหยิบปุ๊บ
มันก็จะฝืดมันก็จะลันอยู่

น้ำก็หมุนอยู่ข้างใต้โดยที่ไม่กระทบกับภาชนะเรา
ถ้าใช้สายพานใช้อะไรก็ต้นทุนสูง
นี่ลงทุนแค่ไม่กี่ร้อย
รางอันละสองร้อยกว่าบาทรางน้ำฝนบ้านเราเนี่ย
แล้วปั๊มน้ำก็เอามาจากปั๊มตู้ปลาเราเนี่ย

ก็เลยสนุกสนานเลยคราวนี้ยืนขำถ่ายรูปลงเฟซกันใหญ่
ก่อนหน้านี้ร้านขนมจีนน้ำวนเป็นร้านเล็กตั้งอยู่ภายในซอย
ทำให้ลูกค้าที่ตามไปรับประทานต่างเดินทางลำบาก
เพื่อต้อนรับลูกค้าได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
เช่นเดียวกับลูกค้าคนนี้บอกว่าไม่ใช่คนที่นี่
แต่พอเห็นข่าวในโลกโซเชียลก็อยากจะไปลองรับประทาน
ก็เห็นเป็นลักษณะการจัดวางของผักการวนการอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่คือมันเป็นความแตกต่างจากที่อื่นค่ะ

พอมันเป็นความแตกต่างจากที่อื่นมันก็เลยทำให้อยากอยากลองมา ชิมดู
ก็รู้สึกแบบมันเป็นอรรถรสการทานที่มันเพิ่มเพิ่มรสชาติขึ้นมาค่ะ
นอกจากอรรถรสในการรับประทานที่ไม่เหมือนใครแล้ว
เครื่องเคียงต่างจำพวกผักมีมากกว่า ยี่สิบ ชนิด
ทั้งผักแกล้มสมุนไพรที่คุ้นหน้าคุ้นตากันทั่วไป
และถั่วงอกขาวอวบที่ทางร้านปลูกเองนำมาบริการให้กับลูกค้า
หรือจะเป็นผักที่เสริมเติมแต่งเข้ามาให้ดูมีสีสัน
อย่างผักกาดม่วงที่รับประทานคู่กับสลัด
และแครอทสีส้มเพื่อสุขภาพที่สำคัญยังมีมันแก้ว
รับประทานคู่กับขนมจีนแก้เลี่ยนได้ด้วยล่ะค่ะ
ให้รสชาติเลิศเลยทีเดียว
มีให้เลือกทั้งน้ำยากะทิที่มีทั้งเนื้อปลาทะเลเน้น
น้ำยาป่าและน้ำยาแกงไก่
สำหรับเด็กที่ไม่รับประทานเผ็ดไว้คอยบริการกันด้วย
แหมพูดได้เลยค่ะว่าเด็กกินได้ผู้ใหญ่ก็กินดี
เจ้าของร้านเขาว่าอย่างนั้น
เอาเป็นว่าใครที่อยากลองไปรับประทานขนมจีนน้ำวน
หรือขนมจีนสไตล์ชาบูก็สามารถแวะเวียนเข้าไปอุดหนุนพ่อค้า
แล้วถ่ายรูปเซลฟี่เก็บไว้ดูเก๋ๆกันได้นะคะ
ระวีการแก้ววิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน